สวัสดีครับอดิศรพรหมรักษ์ครับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
อย่าเพิ่งข้ามนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า มีนานี้
ติดตามฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่
ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะครับ